ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักเป็นระยะเวลาที่ท่านจะปลูกต้นรักได้งอกงามดีนัก
แต่ต้องระวังความสัมพันธ์ที่เกิดจากความหลงผิดงมงายเห็นแก่อารมณ์และความสุขชั่วครู่
สุขภาพอาจจะเจ็บไข้ถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสือ
ขอให้ระวังอุบัติเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังหรือชายโครง
การเงินจะมีปัญหาในเรื่องหนี้สินปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
จะโยงใยไปถึงเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
การเงินระยะนี้จึงดูฝืดลงไปบ้าง การงานมีเรื่องต้องบุกเบิกงาน
หรืองานจะมีอุปสรรคค่อนข้างมากอาจจะต้องไปรับช่วงงานต่อจากคนอื่น
ซึ่งทิ้งมีปัญหาไม่ดีไว้หรือทำในสิ่งที่ไม่ถนัดไม่คุ้นเคย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์